คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะจะพาไปดูความน่ารักนะคะของหนุ่มนุกธนดลนั่นเองคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า
หนุ่มนุ๊กเนี่ยเขามีความน่ารักมากไม่แบบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงรักแล้วก็ให้การสนับสนุนตลอดนะคะ
เรียกว่าแฟนคลับเนี่ยเขารักแบบเหนียวแน่นมากเลยเพราะว่านักร้องหนุ่มเนี่ยไม่ได้แค่ร้องเพลงมอบความสุขให้เหล่าแฟนคลับฟังเท่านั้นนะคะ
แต่ว่ายังเป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพด้วยในยามที่แฟนคลับเนี่ยเขาป่วยนะคะ
หลังนุ๊กนะคะเขาทราบข่าวว่าคุณแม่ท่านนี้ก็คือแฟนคลับของเขาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่ป่วยอยู่
แล้วก็นุกเนี่ยได้ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะด้วยเสียงเพลงนี่แหละพร้อมพูดให้กำลังใจว่าคุณแม่ต้องสู้ๆนะแล้วก็หายป่วยเร็วๆเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ

คะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละก็น่ารักนะคะก็เป็นความน่ารักนะคะที่นักร้องมีให้กับแฟนคลับนะคะ
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มนุ๊กก็ยังได้โอนเงินจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ
เพื่อช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลนะคะแล้วก็บอกกับลูกของแฟนคลับท่านนี้ด้วยนะคะว่าหากขาดเหลืออะไรเนี่ยแล้วก็อยากให้ช่วยเหลือด้านไหนสามารถบอกได้เลย
เพราะเจ้าตัวเต็มใจพร้อมช่วยเหลือทันทีก็เป็นแฟนคลับคุณนุกก็เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ
โดยหลังจากที่แฟนคลับท่านนั้นเนี่ยนำเรื่องราวการช่วยเหลือของหนุ่มนุ๊กนะมาโพสต์ค่ะ
เหล่าแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตโอ้โห คนอื่นๆนะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเลย โหนุก จ๋าทำไมมีน้ำใจมากเลยนะคะ ชื่นชมอะ อืม
มีการแบบช่วยเหลือแฟนคลับท่านนี้ด้วยนะคะน่ารักจริงๆเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะระหว่างนักร้องแล้วก็แฟนคลับ
เห็นภาพแล้วน่ารักจังเลยนุ๊กแล้วก็ปลายแบบนี้นะคะ
ถึงรักทั้งนุ๊กและปายเยอะขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็คืออยู่บนเวทีเป็นศิลปินแหละ
แต่พอลงมาเนี่ยก็เป็นกันเองสบายกับแฟนคลับนั่นเองนะคะเอาล่ะ